รัฐธรรมนูญ วันนี้รัฐสภามีการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ซึ่งพักฝ่ายค้านกับภาคประชาชนเสนอกันเข้ามารวมสี่ฉบับนะฮะ
สาระสำคัญก็คือ ปิดสวิตช์สวในการร่วมโหวตเลือกนายกกับสส
ทีนี้อภิปรายกันแบบโอ้โหเข้มข้นเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
อย่างช่วงนึงเนี่ยนะฮะฝ่ายค้านอภิปรายโจมตีสมาชิกวุฒิสภาเลย
บอกเป็นสวที่ไม่ยึดโยงกับประชาชนได้สิทธิ์เลือกนายกไปรอบนึงแล้ว
ควรจะพอได้แล้ว ถ้ามีติ่งห้าปีเนี่ยคือหมดวาระสี่ปีของสภาชุดนี้
อีกปีนึงเลือกตั้งเข้ามายังได้โหวตร่วมอีกเนี่ยอย่างนี้มันไม่สมควร
แล้วนี่ฮะสอสอพักฝ่ายค้าน ไปพาดพิงสวบอกส่วนใหญ่
เป็นแก๊งคอสชทั้งนั้น ทำให้สวลุกขึ้นมาประท้วงเลยนะฮะ
มีทั้งแก๊งตทสิบสองเพื่อนพลเอกประยุทธ์ ยี่สิบเอ็ด คน
แก๊งต่อทหกเพื่อนพลเอกประวิทย์ห้าคน
รวมไปถึงแก๊งเพื่อนพ้องน้องพี่สิทธิ์เก่าสนชสปช.
สปท และอีกสารพัดคณะ
ให้ถอนคำว่าแก๊งโน้นแก๊งนี้
วิจารณ์คนอื่น ดูตัวเองบ้าง
ครับ หนี้กยศยังไม่ใช้เลย

และเป็นสสสสที่มีคะแนนปัดเศษมาอย่าทะนงตัว วันนี้ผมไม่เหลือหนี้กยศแม้แต่บาทเดียว
นี่ คุณรังสิมันต์โรมก็เลยต้องชี้แจง ว่าตอนนี้ใช้หนี้กยศหมดแล้วเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับเอา
ว่าพรุ่งนี้นะฮะการประชุมรัฐสภาจะลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องปิดสวิตช์สว เดี๋ยวต้องรอดูว่าที่ประชุมเนี่ยสุดท้ายจะปิดไม่ปิดอย่างไร คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องใช้เสียงไม่ ค่ะ

สวไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของจำนวนสวก็คือแปดสิบสี่คนด้วย
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องรอดูใจทางสวด้วยว่าเขาจะปิด